คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เกาะติดทั่วไทย ติดตามใน ตลอดข่าวมา
แล้ววันนี้มาเจอกับเราสามคนนะคะก็มามอบความสนุกผ่านอีกหนึ่งช่องทาง
ก็คือช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ นั่นเอง ค่ะ ถูกต้องถูก ต้อง แล้วเราเอาสอง
สองตัวนี่มาทำไม สองคนสวัสดี อุ้ยคน สวัสดีค่ะ
นี่พวกคุณจะนั่งนิ่งรอให้พวกเราสามคนยึดรายการพวกคุณไปแล้วเหรอครับ
ไม่ไม่ จริง ๆ แล้วเราเชิญเขามาร่วมรายการ อ๋อ เอาไงดีเอาไงดี อะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ นะคะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆท่านที่มาร่วมในรายการ ครับผมครับ
ผม โอเค อะ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่องค่ะ วันนี้ก็พบกับใบตองแล้วก็พี่รันเช่นเคยนะคะ พร้อมกับเรื่อง ใช่ครับ ผมเดี๋ยว พอพอ
เดี๋ยว ไปกันใหญ่แล้ว เออ พอครับพอ ครับเข้ารายการสักทีครับ
ขอต้อนรับสู่จับยามสามแต้มครับผม อะ เอาเดี๋ยว ดีๆ อันนี้คือรายการอะไร จับยาม สามแต้ ม อุ้ยมีท่าด้วย
มีหน้ามีหน้า เอางี้ผมผมว่าอย่างนี้แล้วกัน คุณผู้ชมที่ดูอยู่ อะ
น้องใบตองจ้า ครับสวัสดีคั รับ สวัสดี คร บ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยึดรายการหนึ่งวัน โอ้ยินดีครับอย่าเรียกว่ายึด

คนนั้นเหงื่อแตกสิ้นแล้วนะ เก้าอี้เริ่มสั่นๆ เออคือใครมาก็จะมายึดรายการ แต่ว่าเราทำไม่ได้อย่าง เราไม่สามารถจะไปเป็นแม่หมอเหมือนพ่อพ่อหมอรันได้นะอันเนี้ย มันเป็นยังไงนะ เอาลองไหม เอาจริงเอาจริงจากที่ไทยๆมาใครก็เป็นได้อะดู เดี๋ยว เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยว
เดี๋ยว คุณต้องช่วยผมสิ ไม่ใช่คุณไปช่วยสามคนนั้น เออ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ถังแต่ละคนจะมายึดกูกันทั้งนั้น ทำไมใส่เสื้อ
ก็ไหนต้อนรับหน่อย นิดนึงนิดนึงยืดยื อ๋อ
ไหนๆพวกคุณมาจาก ตลอดข่าวใช่ไหมอ่าเราก็ยินดีต้อนรับกับ คาราบาวแดงด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ ครับ

ทีมแชมป์คาราบาวแดง ขอยืดหน่อย และ

นี่คุณเล่นเป็นชุดๆกันเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค

คุณก็มีไม่ใช่เหรอคุณก็มีไม่ใช่เหรอ คือคือ

คนรู้ ถามก็ถามว่าเอ้ย เต็มปากเต็มคำ อะทำไมอะ เชียร์ทีมอะไรอะไรเงี้ย
โอ้ยลิเวอร์พูลถามดูก่อนนี้เชียร์ทีมอะไร

แต่เจ็ดศูนย์ก็เสียงดังอยู่นะ เสียงดัง

เจ็ดทรงเจ็ดศูนย์เนี่ยไม่เอาเลิกพูดไปได้แล้ว

นี่แชมป์คาราบาว ใช่
ครับ ใช่ครับ แชมป์คาราบาวครับยังกินบ๊วยมาแล้วเลย เดี๋ยว อะไร กันเนี่ย แต่แต่แต่ปี นี้ ปีนี้

ก็กิน ตบบ๊วยเอ้ยโดน โดนบ๊วย

ผมมีแค่นี้แหละผมผมสู้ได้แค่นี้แหละ แม่
กันนะสนุกสนาน โถอะไหนๆละขอถามทั้งสามท่านเลยว่า อืม ค่ะ ครับ
ดูฟุตบอลกันบ้างไหม ต้องคนนั้นเลยคนนี้ หมายถึงเตะบอล ส่งให้เขา ผมเล่นบอลเล่นบอลใช่ ถ้าว่างๆผมก็จะไปเล่นที่
สนาม อะโทรไปเล่น อ่าแล้ว ไม่ว่าง แอดแอดแอดแอด ตำรวจ ตำรวจ คนนี้คนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ให้เขาจะอยู่ อ๋อมุกออฟฟิศ มันเป็น มุกออฟฟิศ ตับคือตับนี้
ส่งมายังไงก็ต้องเล่นจริงๆเขาไม่เขาโหนี่เขา ต้องเล่น
พ่อพระจะชัดเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยสวดมนต์
กลับมาที่เรื่องฟุตบอล ยังไงยังไง ถามคนแล้วนี่ใช่ไหมสองสาวเขาก็ดูบอลนะ อะยังไง

อ๋อ ดูลูกไปด้วยดูบอลไปด้วย
คุณแม่ชิสา เนี่ย คุณแม่อะส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยได้ ดูบอลเออ

เป็นธรรมดา ธรรมดาของสาวๆใช่ไหมน้องใบตอง

หนูดูแต่นักบอลซ้อมอย่างเดียว ตอนแข่ง อุ๊ย

ซ้อมมวยมั้งคะนักบอลนะ ซ้อมบอล
แล้วกูก็ส่งอะไรไปวะเนี่ยเนาะ เวลาซ้อมเนี่ยเซ็กซี่ใช่ไหม
เหงื่อเหงื่อหน่อย ใช่ดูในไอจีเขาอะเยอะส่วนใหญ่จะดูทาง
ตอนแข่งเนี่ยไม่ดูหรอก ส่อง ไม่ดู ดูไอจีกดไลค์

สีก็คล้ายกันแหละ ดารงดาราเราก็ไม่ดูอะไร

ไปส่องไอจี ดูรูป เหมือนคนนี้สิคนนี้ก็

ดื่มอะไรให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ เออ

ทั้งสองท่าน ดูฟุตบอลดูนักฟุตบอลซะ เป็นส่วนใหญ่ ค่ะ อืมอืม

ตับมันมาขนาดนี้แล้วมันจะไม่ไปไม่ได้นะพี่รัน

คาดหวังคาดหวังคาดหวัง คาดหวัง เอาเลย เอาเลยตอบเลย ยัง ขยี้
คนนี้ต้องโดนขยี้

เขาหวังกันปีนี้แมนยูเขาหวังกี่แชมป์นะ
อะอะอะสาม
จะพูดสี่จะพูดสี่เนี่ยมันไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่
ไอ้ถ้วยที่สี่เนี่ยคือมันแบบเริ่มจะเริ่มจะล่อแร่แล้ว

แต่ตอนนี้ มีหนึ่ง แล้วไง ได้ แหละแต่ว่าโอ้โหล่อแร่เหลือเกิน
แล้วถ้วยต่อไปที่จะได้ลุ้นว่าจะอยู่หรือไปเนี่ย

การแข่งขันในวันนี้ที่เราจะมาทำนายไทยทักกันเนี่ยคือ
กำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นถ้วยที่
ซึ่งถ้วยแรกเราได้ไปแล้วเนาะนะครับ
อย่าใช้คำว่าเราเราได้ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้กับเขา ได้คนเดียวมันเรา

เขาจะเตะกันวันที่ สิบเก้า มีนาคมก็คือวันอาทิตย์นี่เอง

เราก็จะมา เปิดไพ่ทำนายทายทัก ค่ะ
เราต้องทำมีวิธีมีพิธีกรรมน้ำมงน้ำมนต์เทียนคาถาอะไรไหมเวลา
สายมู มีไหม อะคุณมีคาถา

อะเดี๋ยวเป็นต้นเสียงให้ อาสาธุ อปัจจยาอปติ นาอปัจจยาอปติ โอเค อ่าอ่าอ่าอ่า สาธุ เทเท

เอ๊ะกูมาทำอะไรที่นี่

เออ ท่องเสร็จแล้ว รอ นี่ผมเริ่มคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่เชิญพวกเขา

แล้วก็เราจะเปิดใบที่สี่ของแต่ละทีม
จะเป็นการวัดเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
คือไพ่เนี่ยดูได้ทุกเรื่องเลย หรอ ดูได้ทุกเรื่อง ใช่

เราต้องข้ามสเต็ปเราต้องเวฉีก

เฮ้ยทำเล่นไป เฮ้ย
ช่วงบอลโลกเขา ดังจะ ตาย เออ top form top form ใช่ จริงเปล่าจริง เปล่า

อันเนี้ยไปดูยอดวิวดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว

รายการไม่ได้ดัง คนที่ดังคือเขา ทำไม
เอาเหรอ เพราะว่าทายห้าผิดหก เดี๋ยว

หรืององูกันแน่วะเนี่ย แม่นไง ไม่ได้ตาม

โอ้ตามไปถึง inbox

ช่วงเขามาแม่นช่วงหลังเขาแม่นจริง จริง

คู่มันน้อย ความเสี่ยงมันน้อยลง ความเสี่ยงมันน้อยลงก็เลยแม่น
ความเสี่ยงมันน้อยลง

เป๊ะอะไรขนาดนั้น ต้องใช้สติด้วย เออ วิทยาศาสตร์กับบอลมันคล้ายๆกันลูกกลมๆอะเนาะ แล้วนี้เราต้องจับยังไงเราต้องเลือกยังไง อะ อ่าโอเค

อะหนูกล้าหนูกล้า ตอนนี้ผมคลี่ไพ่ออกมาแล้ว ครับ
เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ทีมละสามใบ

น้องใบตองนี่จะเป็นคนจับของฝั่งไหน แมนยูนะ แมนยู

ให้มันชัดอีกที คุณแมนยูนะ โอเค อ่าแมนยูอะงั้นให้ใบตองเลือกแมนยูมาสามใบจ้า

แมนยูอย่าว่านะ

ความกดดันทั้งหมดอะ
เลือกแมนยูมาแล้วสามใบ ครับ

คุณแม่ชิสาเลือกไพ่ฟูแลมมาสามใบ
จ้าอะเอื้อมมาหน่อย ได้เลยหนึ่งจ้า สอง ขอมือขวาเลยแล้วกัน สอง
ครับ และ สาม

อ่าเราเลือกของแมนยูมาครบแล้วนะครับ

แมนยูได้ไพ่ราชาถือเหรียญ ส่วนฟูลแลมได้ห้าถ้วย ครับ เฮ้ย
ดูความหมายของทั้งสองทีมก่อน ไอ้ นี่แมนยูแพ้เนี่ย
ชิงสี่ถ้วย ได้ทั้งห้าถ้วย ไม่ใช่เหรอ ทำไมอะ เฮ้ยคนละอย่างกัน
อันนี้ฟูแลมอันนี้แมนยูแมนยูนะครับได้ไพ่ราชาถือเหรียญ
ราชาถือเหรียญความหมายของไพ่เนี่ยคือมีความเพียบพร้อม
มีความเหมาะสมมีความแบบเขาเรียกว่าเนมมิ่งมีชื่อฉันอยู่แล้วและแบบเหมือน
ยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาอะเขาจะเรียกว่าไงอะ
ค่อนข้างสูงค่อนข้างดีรวมถึงอันดับในลีกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนฟูแลมฟูแลมได้ห้าถ้วยฟูแลมก่อนอ่าความหมายของเขานะครับ
ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เขาคาดหวังหรือเขารอคอยอยู่เนี่ยสองถ้วยที่ตามหน้าไพ่เนี่ย
ก็คือแบบเหมือนประมาณว่านัดเนี้ยเขาก็แบบอะอยากจะ ฮึดสู้อยู่มีลุ้น
อะไรอย่างนี้แบบมีความหวังรออยู่ รวมถึงถ้าเอาถ้า เอ้ย
เรื่องเกมฟุตบอลที่ผ่านมานะฟูแลมเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมา สามศูนย์
กำลังจะ search เลยว่า อ๋อนี่ไง ถ้วย สามถ้วยล้มมา อ่าเออเป็นไงไพ่ก็มีความสอดคล้อง
อยู่นะ ใบแรกนะ อะเรามาดูกันใบที่สองว่าจะ อันนี้แค่ใบแรกนะ อย่าเพิ่งตัดสิน
เป็นอย่างไร อ่า จะแม่นใบสองจะแม่นขึ้นอีก มันตายตรงใบสาม เอาส่วนใหญ่เป็นงั้นเหรอ วาย ส่วนใหญ่ ตายแล้วอ้าว
สองทีมอ่า ไพ่แมนยูได้ราชินีถือไม้ ส่วนฟูลแลม อันนี้คือ ครับ
ได้อัศวินถือไม้ ให้ดีกันทั้งคู่เลยนะ ก็ดีเหมือนกันนะ
คือแมนยูเนี่ยได้ทั้งได้ทั้งราชาได้ทั้ง โอ้โห ควีน
ส่วนอะเรามาดูของแมนยูก่อน
ความหมายของไพ่ราชินีถือไม้นะครับ ครับ
ก็คล้ายกับคิงเหรียญเลย อ่า
แต่ราชินีถือไม้เนี่ยอาจจะแบบเหมือนประมาณว่า
อาจจะมีการคิดเล็กหรืออาจจะมีการวางแท็กติก
หรืออาจจะวางแผนค่อนข้างซับซ้อน
มีความรายละเอียดเยอะมากขึ้นด้วยความเป็นผู้หญิงไง
ก็จะมีความ ละเอียด ปลีกย่อย เกิดมากขึ้น ละเอียดกว่าอ่าโอ้ใช่ใช่ใช่

คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนละเอียดอ่อน

มันทำให้เราได้เห็นถึงหลายๆมุมไง ค่ะ
บางมุมบางอย่างเรามองข้ามมันไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ไง

แล้วเขาเขาช่วยมองให้มันเหมือนกับว่าช่วยตบเรากลับเข้ามาอยู่ในกรอบ นี่
คุณเขาตบยังไงเวลาเขาตบเรากลับกรอบ โอ้โห เขาตบแล้วเราเข้าที่เลยไหม ผมก็ก็
ตอนแรกก็ยังไม่ค่อย เข้า อ๋ อ

ถือไม้ อ่าความละเอียดอ่อน อ่าความละเอียด
ซึ่งแมนยูสองใบมาดีแล้วนะ ครับ

อัศวินถือไม้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะ
เพราะด้วยความที่ว่าอัศวินเป็นตัวแทนของความเป็นนักรบนักสู้
แล้วไพ่ไม้เนี่ยก็คือแบบเหมือน

เราก็พร้อมสู้พร้อมชิงชัยในนัดนี้

ซึ่งทั้งสองใบเนี่ยฟูแลม

มีไฟมีความใจสู้ขึ้นมาแล้ว

ตื่นเต้น
ดวงตัวเอง ดูดวงทีมแมนยูกับฟูแลม ไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้บอกว่าเออจะได้คู่ได้อะไร
เกี่ยว อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอกรอบ

ขายของ ให้ไง เป็นทุกอย่าง หมด อย่าเพิ่งแซว แซวอ๋อ

เอาแมนยูได้อะไรไพ่สุดท้าย แต่เอาดีๆนะ

ดวงบ่อย อ่านไพ่เองจะได้ละ ใช่ไหมคะเชื่อหมอดู แล้วผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริง ผู้หญิงแล้วเหรอ

ส่วนไพ่ฟูแลมได้ราชินีถือดาบ
บอกก่อนไพ่สองใบเนี้ย
อาจจะมาพลิกกันตรงนี้อีกแล้ว อย่างที่พี่ ตะบอก อะ หาย

การแบ่งปันหรือการคาดคณี
หรือการชั่งน้ำหนักว่าเอ้ย

เขาจะเรียกว่าจะต้องมีการแบ่งปันใน
จัดสรรจัดส่วนอะไรในทีม

ด้วยตอนนี้นักเตะในทีมก็เจ็บเยอะ

ซึ่งนัดนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน

กัปตันทีมของผมอะนะ อ๋อ อืม

เราเราฟังออกว่าแบบพูดไปยิ้มไปอะ

จะ เปลี่ยนแปลง ทีมหรือเปล่าเดี๋ยว ดูนะ เริ่ม ใจไม่ค่อยดีละ อ่า อะเดี๋ยวดู รอ
ก็คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผน

ราชินีถือดาบเนี่ยด้วยความเป็นราชินีเนาะ

เป็นผู้หญิงที่ดุนะ

ซึ่งนัดนี้ดูตามนี้แล้วนะ

หรือเขาอยากจะเก็บผลการแข่งขันได้ดี

ก็เป็นได้ในแมชนี้
ดันมันเนี่ย สูสีละ สูสีจริง เนาะ
เริ่มจะมีความแบบอึมครึมไม่ใช่อึมครึมสิเหมือนเขาเรียกเดาเกมไม่ออก อืม
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาเปิดไพ่ฟันทง
นิดนึง นิดนึงนะ นิดนึงใช่ไหม
อาจจะละเอียดละออหรืออาจจะคิด เยอะ เกินไปหรือเปล่า คิด เยอะ

เสมออาจะไม่แล้วครับ ไอ้นี่รอบไหนรอบนี้ไม่เตะใหม่แล้วนี่ ไม่แล้วใช่ไหม
ก็คือพูดง่ายนัดนี้ต้องมีผล แพ้ชนะ แพ้ชนะ

ผมดูแต่ก่อนผมดูดูเยอะเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังดู

ดูกับใครอ้าวแล้วตอนออกจากบ้านบอกว่าออกไปดูบอลไม่ใช่เหรอ ก็ไปดู

อ่าแล้ว ใช่ เพื่อน เพื่อนเพื่อนชื่ออะไร ที่บอก

แต่วันนั้นคนชื่อบอลเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงข้ามบ้านหนูเขาบอกว่า
เขาอะจะไปดูเขาจะไปดูบอลบ้านไอ้บอล พูดอย่างนี้ อ่า อ่า
แล้วเขาหนูบอกว่าเมื่อวานไม่เห็นมา อ่า

เราลองทำรายการเกี่ยวกับ บ้านทุบตึกทุบอะไรอย่างเงี้ย เออ แฉ ทุบตึก
ด่าทุกตึก อันนี้บ้าน เออ

จะได้ดูไหมเนี่ยใบสุดท้าย จะได้ดูไหมเนี่ย อะ
เรามาเปิดไพ่ฟันทง ครับผม
ผมเพิ่งนึกออกแล้ว ไหนเราเห็น ว่า
ยังอีกยัง ยังไม่หยุดหาเรื่องอีก ทำไมอะ
แล้วใช่ไหม เนี่ยเข้ากับแคมเปญพวกคุณเลย ใช่
เกี่ยวกับใช้ฝาของคาราบาล

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ

สอง แจก มอเตอร์ไซค์ทุกวัน แจกล้านทุก เดือนปี สองปี สอง เดือน ด้วย

ไหนละเราขอใช้ฝาคาราบาลแดงกับฝาคันโซ
มาร่วมในการทำนายด้วยเลยดีกว่าไหม

คือข้างในใต้ฝามันจะมีตัวเลข
อ่านี่แหละเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลข
ของฝาทั้งคาราบาลแดงกับคันโซ

แล้วจะเลือกยังไงเลือกกี่ขวดแบบไหนดีคะ

แล้วกัน อย่างละขวด อย่างละขวด อ่า
ชนะไปสุ่มหยิบมาอย่างละขวด อะ
ฟันธงเนี่ยความหวังสุดท้ายอยู่ที่คุณแล้วนะ เรื่อง อ่า เป็นอะไร

อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ฟอร์มนะ เรื่องจริง

เอาคุณจะเลือกอะไรคุณชนะ อ่า

เดี๋ยวหยิบขวดริมเดี๋ยวค่อยรู้ อ่าเลือกมาแล้วหนึ่งขวด

จะเป็น ตัวแทน ของแมนยูนะ อะ เดี๋ยวให้คุณแม่ อะแมน

เป็นตัวแทนอาคาราบาวครับด้วย

เลือกมา สักอันอะคันโซคูณ สองอะ โอ้ยโอ้ ตายเนี่ย

เขาหยิบขวดริม ได้แล้วค่ะคันโซคูณสองค่ะ

อันนี้ตัวแทนของแมนยูนะครับ

ให้คุณน้องใบตอง เปิดพร้อมกันเลย เปิดพร้อมกันนะ หนึ่งสอง

เสียงไพเราะมาก อุ้ยอุ้ยกินเลยเลยเหรอ กินได้ไหมอะ

กินเขาให้เน้นดูใต้ฝา
ร่างกายตอนนี้ต้องการ

อันนี้บำรุงสุขภาพด้วยนะ เออ เหรอ บำรุงนี่

อันนี้มีมีตับ อันนี้มีตับไตไส้พุง
อะชิมชิมชิม ชิมได้ เลย ได้ ชิมได้ไม่ได้

กินต้องกินอย่างนี้ ได้ได้ได้ได้

อยู่ที่นี่ยาวผมว่าน่าจะเหมาะ นี่คนหนึ่ง

กะเอาสปอนเซอร์เลย ขอบคุณแทนเขาหน่อยนะขอบคุณสปอนเซอร์ ค่ะ ขวด ตั้งตลอดไป เออโห

ช่างมัน อะเห รอเหรอ ดูคำเตือนเขา ด้วยโอ้

เออผมไปไหนผมถ่ายลงได้โอ้โห

ผมยินดีมาติดรถผมเลยอะ

แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมีแล้วทุกคนกิน
ไม่ใช่แค่คุณจะมาทำนายดวง

เดี๋ยวทำนายเสร็จแล้วทำอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อ่า แม่เข้ายังไงกัน เฮ้ย เอ
สามสิบแปด อ่าแมนยูได้สามสิบแปดนะ

นับตัวเลขบนที่อยู่หน้าไพ่เนี่ย

ใบที่ สามสิบแปด จะเป็นไพ่ของแมนยู

ที่ไม่จำเป็นก็ตัดออก สามแปด

มาธิ เออที่เท่าไหร่ ใบที่เท่าไหร่
แล้วยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ยคุณอะขัดลาบ นับ เอ้ยแล้วใบที่สิบห้านับยัง

ใช่เออสามแปดพอดีอ้าวก็กูก็ขายของกูพอดีด้วย
อันนี้ที่คุณแม่ชิสาเลือกมา

จากสามสิบแปด โอเค เนี่ยถ้าเป็นนี้เริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่ง ใช่ปะ ค่ะ ใช่ไหม เราลืม
มันถึงไหนแล้วไงแล้วตอนนี้ถึงไหนนะคะ ห้าสาม

เลือกมาแล้วนะครับของแมนยูใบที่
แปดแล้วก็ของ อ่า อ่าอะเราเลือกกันมาแล้วนะครับ มันมีประโยชน์นะ ฝามีค่าอย่าทิ้ง
ไพ่ฟันทงของแมนยูกับฟูแลม

แมนยูได้ Wheel of Fortune
ส่วนไพ่ฟูแลมได้หกดาบ
Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใช่ไหม อ่า ดีอันดับต้น
วพระรามเก้าเองนะ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ไปทำอะไรแถวนั้นบ่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเนี่ยเล่นแล้วชมตัวเองเรานี่
ชอบเรา ถนัดนักนะเส้นรัชดงรอละอะ รออยู่อะ
รัช ดาเนี่ย ไป ทำอะไร เข้า ตัว อะผมยังไม่ เปิดยังไม่ เปิดไพ่ยังไม่เปิดไพ่ รอก่อน ก็

ไม่ต้องเปิด ดวงเขาอะขาดแล้ว อ๋อเหรอ

ด้วยดวง ขาดอะ เขา มันขาดปะ ชะตา ขาด ขาด

แต่ ชะตาคุณมัน ขาด อุ้ย อุ้ยดวง กด ใช่

มันจะหด เออใช่ อ๋อ หมายถึงดวง

ซึ่งอ่าใช่วงล้อแห่งโชคชะตา

ไพ่ใบนี้นะครับถ้านับตามสำหรับไพ่ยิปซีนะครับ
ไพ่ใบนี้อยู่อันดับ top five เลยนะ

ก็บอกมันท็อปไฟต์

ถือว่าเป็นวงล้อแห่งชีวิตที่จะก้าวนำไปในทางที่ดี

ดี ใช่ครับส่วนฟูแลมได้ไพ่หกดาบหกดาบบอกไว้ก่อนเป็นดาบหกดาบเนี้ย
เป็นดาบที่ไม่เสียนะ เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการรอคอย อืม
หรือการแบบเหมือนเขาเรียกว่าการเดินทาง เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายที่ เขาคาดหวังเอาไว้ อืม อ๋ อ
นะครับแต่หกดาบในตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง
ไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บรับโชคไม่ใช่อย่างนั้น
อาจจะต้องใช้ความพยายามหรือใช้ความรอคอยนิดนึง

เฮ้ย เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
มันก็นิดเดียวอะ มันก็เพิ่มอีกนิดเดียวเอง อีก สี่สิบเก้า
ปอร์เซ็นต์เป็นเสมออะไรอย่างนี้เหรอบ้าบอ
แต่ใช่ว่าฟูแลมจะไม่มีโอกาสที่จะชนะนะ
ผมคิดว่าฟูแลมก็มีแต่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยกว่าแมนยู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

อันนี้เราพูดไหวในรายการตลอดนี้

ซึ่งแมชนี้อะถ้าเป็นไปตามหน้าไพ่บอกไว้ก่อนนะ
ตามหน้าไพ่นะทัวร์ไม่ต้องมาลงกูนะ
บอกก่อนนะ บอกก่อนนะ อ๋ อ อะ ยินดี อ่า อุ๊ย แต่เขาคิดถึงคุณเขาก็มาหา คุณ ไม่ได้เหรอ อ่า เหมือนที่ คนคิดถึงแล้วมาหาเรา ไลน์มาอะไรอย่างเงี้ย มีไหมเออ ใช่ อุ้ย วะ อืม เข้าตัวอีกแล้วนะคะคุณชนะ เพื่อน ไม่เข้าข้าง คุณ ผมว่าเป็นผมนะ นั่ง นั่งอะ
สวัสดีลาก่อนจบอะไรเงี้ยขอบคุณสวัสดีลาก่อนพูดแค่นี้ เออ มาดูซะงั้น
ถือว่าแมนยูนัดนี้มีโอกาสได้ผลที่ดีในเกมนี้
จากการทำนายไพ่ยิปซีในวันนี้
ก็รอดูเกมในวันอาทิตย์นี้ละกัน รอลุ้น โอ้ยอีกนิด

คุณคุณขิงหน่อยเทปล่าสุดเนี่ยเป็นไงคุณทายผล
เออเป็นไงล่าสุด ผมบอกว่า

โอ้ยทัวร์ทั้งหลังบ้านทั้งคอมเมนต์มาหมด
พอผลออกมาบอร์นมัธชนะจริง
เชื่อไหมล่ะสูทำไมไม่เชื่อสูล่ะ

หรือไม่ถ้าอย่างดีสุดก็คือเสมอ

ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็ เกิดขึ้นได้ อ่า

มาพูดแค่นี้

เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ฟุตบอลละกันครับ ครับ

ถ้าเกิดอยากลุ้นอะไรที่มากกว่านั้น

คุณค่ะมันมีค่ามหาศาล
ให้คุณเนี่ยเอากระดาษมาเขียน
คำว่าวิตามินบี
สิบสอง ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ อ่า
แล้วก็ยัดลงไปใต้ฝาหลังจากนั้น

บีบเงี้ยบีบ อ่า
บีบให้ดูด้วย เอาอย่างนี้บีบให้แน่น
บีบให้แน่นนะแล้วก็เตรียมส่งไปที่กล่องรับชิ้นส่วนค่ะ
ใช่ แล้ว อีก ฝาหนึ่งก็คือคันโซคูณสองนะ คะอะอีก ฝาอีก ฝาหนึ่ง อืม ครับผ
ดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเก็บฝาไว้ให้ดีจากนั้นก็เอากระดาษมา
เขียนข้อความว่าตับแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะ พับพับพับ อืม
ใส่ฝาแล้วก็บีบเช่น เดียวกันนะคะ บีบ ให้แน่นเลยนะ บีบ นี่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

ครับ เอาคือทำ เย้
สิ เออ ทำ พี่น้องครับ ยกให้ ที่เหลือนี่ก็ของคุณเลยยกให้เลย

ทีม บอกน้องทีมด้วยนะเออ ฉากตลอด เอาปิดท้าย

การนี้ลงยังไง ไม่มีไม่มีการ
ไม่มีเอาไปกันเลยเหรอ อ่า อ่างั้นเดี๋ยวฝากร้าน

ใช่ใช่ใช่ ช่องทางออนไลน์นะคะ ฝากรายการของพอดแคสต์ของไทยรัฐด้วย ใช่จ้า
แต่รู้นะคะเรื่องราวของใครที่ชอบเรื่องสายมูต่าง
ได้ความมูและความมีสาระปนไร้สาระบ้างบางประการนะคะ ใช่จ้ะ
กันได้นะคะ มูแต่รู้ค่ะ ไปฟังกันได้

ส่วนพวกเราสามคนนะคะ ก็ติดตามความสนุกสนาน
ทั้งสาระและบันเทิงได้ในรายการตลอดข่าวค่ะ
ครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง และก็วันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงเช้าค่ะ จ้า

มีอีก มีอีกของคุณสองคน

ครึ่ง จนถึงกี่โมงนะ
ไม่ต้อง พูดและ เอา กินกินคาราบาวแดงหน่อยไหม ไปเอา อีกขวด เออ นั่นแหละดูยังไม่เอออ่าได้สดชื่น
ครับผมจ้า ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ ครับ ผมอะ

คุณกรีดเลือดออกมาเนี่ย เป็นสีเขียว เป็นสี อะ

ก็ดูที่ช่องที่ดูอยู่นั่นแหละช่องนั้นแหละดูอะไรอยู่
ก็ดูตามเดิม เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ต่อไป เอาง่ายๆ
เทปนี้ไม่พูดไม่เป็นไรหรอก โอเค ครับ เจอกันครับสวัสดี ครับ อะโอเคโอเค อะไปอะกลับลา กันอีกที ไป สวัสดี
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีม
รักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ